หลังจากที่เป็นข่าวเป็นคราววิพากษ์วิจารณ์กันมาร่วมสัปดาห์
ความสัมพันธ์ระหว่างนางเอกสาวแมทพิรณีคงไทย
กับไฮโซหนุ่มสงครานเตชะนรงค์ทายาทเจ้าของโบนันซ่า
อดีตสามีของแอฟทักษะออนนางเอกชื่อดังอีกคนหนึ่ง
ว่าตกลงแล้วแมทกับสงกรานนี่เขายังไงเขาไปคบกันตอนไหนแบบไหนยังไง
หรือว่าแมทถูกวิพากษ์วิจารณ์ถล่มยับ ว่าทำให้เอิญเนี่ยทำให้สงกรานต์ตัดสินใจ ยื่นขอเซ็นใบหย่ากับแอฟทักษะออนจนเป็นเรื่องเป็นราวหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ ค่ะ
วันนี้ครับแมทพิรณี มีงานโชว์ตัว นักข่าวไปรอกันเยอะแยะไปหมดเลย ค่ะ
ที่สุดแล้วเธอก็ให้สัมภาษณ์แบบเปิดใจหมดเปลือกเลยนะครับ โดยบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์กับสงกรานต์เตชะนรงค์เนี่ยยืนยันว่าตอนนี้อยู่ในสถานะศึกษาดูใจกับสงกรานต์
แต่ไม่ถึงขั้นคำว่าแฟนนะ แล้วก็ไล่ยาวเลยตามที่นักข่าวถามไปเจอกันตอนไหนก็ตอนฟิตเนสนั่นแหละ
เรื่องที่สงกราน มีข่าวในเชิงไม่ดีนะครับแมทบอกว่า ไป ตัดสินใจพูดคุยด้วยตอนไหนมันก็ตอบไม่ได้จริงๆนะ
ไม่มีเหตุผลอะไรเป็นข้อเขาอาจไม่ดีกับคนอื่นแต่เขาดีกับเรา ไม่กลัวอนาคตข้างหน้าเพราะว่าไม่ได้ยึดติดอะไร
ไม่ได้เป็นฝ่ายวิ่งไปหาเขา ที่ผ่านมาที่เจอกันก็บอกกับผู้ใหญ่ที่ช่องบอกแม่บอกเพื่อนบอกทุกคนเพียงแต่ว่าตอนนั้นน่ะรู้ว่าสงกรานต์น่ะ เขาจบธุระของเขาแล้ว
รู้ตอนหลังก็เลยคิดว่าแมทไปทำให้สงกรานมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า
ซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่ไม่เคยปิดบังไม่เคยแอบซ่อนนะครับ
แมทบอกว่าจากนี้ไปเนี่ยนะครับ
ถ้าทุกคนจะมองว่าตัวเองแย่นะหรือว่ามีคำเตือนมา
ก็น้อมรับทุกคำเตือนขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
แต่ตอนนี้ขอศึกษาดูใจกันอนาคตจะเป็นยังไงค่อยว่ากัน

ถ้าแมทเสียใจค่อยมาย้ำแมทตอนนั้นก็แล้วกัน
ปล่อยให้น้ำตาเช็ดหัวเข่าของแมทเอง
แต่ถ้าแมทมีความสุขก็ช่วยดีใจกับแมทด้วย
ว่ามันก็คงไม่ได้ออกมารูปแบบเนี้ยแมทพูดตรงตรงเรื่องของพี่แพทย์คือมันมันไม่ใช่ว่ามีใครเป็นมือที่สาม
ไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะพี่สงการหรือไม่ว่าจะผู้ชาย
แมทพูดทุกอย่างแมทไม่เคยโกหกว่าแบบ
มันไม่มีใครเข้ามาคือมีคนเข้ามาเยอะมากมาย
แล้วที่บอกว่าแบบจะจับพี่เขารวย
คือแมทถามพี่เขาแล้วว่ามีหมื่นล้านเหมือนในข่าวจริงหรือเปล่า

คนอคติต่อให้แมทพูดยังไงมันแมทก็ดูเป็นคนเลวอยู่ดี

ก็ถ้าแมทเสียใจก็คือค่อยมาค่อยมาย้ำแมทตอนนั้นแล้วกัน
ก็ปล่อยให้น้ำตาเช็ดหัวเข่าของแมทเอง

คือถ้าเรื่องนี้มันไม่ใช่พี่สงการเตชนรงค์
ว่ามันก็คงไม่ได้ออกมารูปแบบนี้
พูดตรงแมทก็ต้องให้พี่เขาพิสูจน์ว่าพี่เขาเป็นยังไง
สรุปเลยได้ไหมคะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะพูดแล้วคือ
คือตอนนี้ยังไม่ได้คบกันเป็นแฟน
แต่ว่าศึกษาดูใจกันอยู่เหมือนที่พี่เขาพูด
อย่าไปเขียนว่าคบกันเพราะว่าต้องรอพี่เขาดูก่อนว่าพี่เขาโอเคหรือเปล่า พอแล้วค่ะไม่ย้อน แล้ว ถามนิดนึงครับน้องนิด นิดเดียว หลายคนอาจจะถามอาจจะตั้งข้อสังเกตเรื่องของเราทำไมวันนั้นต้องปฏิเสธเราไม่รู้จักอันนี้ยืนยันว่าไม่รู้จักจริงๆใช่ไหมครับ จ้าบอก
ไปแล้วจ้าไปย้อนดูที่ต้นคลิปจ้า เออโอเคนะ โอเค โอเค เดี๋ยวไหม ไม่ อ่า

ค่ะ ย้อนกลับไปถามอีกรอบหนึ่ง

เอาเป็นว่าเธอยืนยันว่าสงกรานก็ไม่ใช่มือที่๓
ที่ทำให้เธอเลิกกับอดีตแฟนนุ่ม

ส่วนเธอก็ไม่ใช่มือที่สาม
ที่ทำให้สงครานมีปัญหากับครอบครัว

ได้อยู่ได้อยู่ทีนี้ค่ะคุณสงกรานเตชนรงค์
ข้อความก็บรรยายค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะ
ขออนุญาตสรุปสั้นแบบนี้ว่า
คุณสงกรานโพสต์เอาไว้ว่าขอใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษแมท
และคุณแม่ที่ต้องมารับเรื่องแบบนี้เพราะผมเป็นต้นเหตุ
อยากจะขอร้องทุกท่านที่ไม่ถูกใจในเรื่องที่เกิดขึ้น

ไม่ว่าจะโซเชียลมาจะแบนผมหรือเวลาที่เจอผม
ให้มาระบายกับผมผมน้อมรับ
ยืนยันว่าผมเป็นฝ่ายเข้าหาน้องเขาเอง
แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นสาเหตุเป็นมือที่สามอย่างที่ทุกคนคิด
ผมกับคุณแอฟแยกทางกันมานานแล้วตามที่ทุกคนทราบ
วันนี้ผมขอโทษคุณแอฟและครอบครัว
ที่ผมทำให้มีเรื่องต้องไปกระทบอีกครั้ง
แล้วที่ผมเคยพูดว่าไม่อยากพลาดอีก
ผมหมายความว่าผมเคยผิดพลาดจนเป็นต้นเหตุให้ชีวิตคู่ล้มเหลว
ไม่ได้หมายความว่าพลาดที่ไปคบกับใคร
แต่ก็อยากจะออกมาแสดงเจตนาเพื่อให้เข้าใจตรงกันและชัดเจนยิ่งขึ้น
ขอโทษคนในครอบครัวและทุกคนที่รัก
และเป็นห่วงทุกฝ่ายที่ผมทำให้เป็นต้นเหตุที่ต้องเสียใจ
ส่วนเรื่องลูกตลอดเวลาที่ผ่านมา
ผมคุณปู่คุณย่าก็ช่วยดูแลน้องอย่างเต็มที่
ไม่ใช่แค่เพื่อแสดงความรับผิดชอบ
แต่เพราะว่ารักจริงอย่างไม่มีข้อแม้
ถ้าอยากจะระบายเรื่องนี้ให้มาลงที่ผมคนเดียวเต็มที่
อ่าเข้าใจตรงกันนะ

ก็ถือว่าชี้แจงกันไปในวันนี้